เขาเพิ่งครบรอบสองปีกันไปนะคะสำหรับคู่นี้เลย
น้องธัญญาสยามแล้วก็คุณอ๊อฟกระรอกน้อย
นี่แหละคุณผู้ชมนะคะต้องบอกว่าคู่นี้เขาหวานจริงนะคะ
หวานสู้หวานทนฝนตกมาก็ไม่ละลายความหวานค่ะ
นี่ขนาดฝ่ายหญิงน้องธัญญาเขาเคยมีข่าวกับเนเงินแฟนเก่าของคุณ
นี่เขาโพสต์แบบนี้เลยจ้านี่นะคะ

ขอบคุณที่อยู่ข้างหนูตลอดเลยนะคะ

ฝ่ายชายก็บอกว่าอยากจะบอกเธอรัว

อยู่กันไปเจ็ดสิบปีก็ยังหวานนะจ๊ะ
หวานเลยขนาดนี้นะคะต่อสายตรงเลย
ถามเลยดีกว่าว่าหวานแบบนี้หนูจะมีข่าวดีแล้วเหรอ
อย่างน้อยนะ ปีหนึ่งผ่านไปเนี่ย
ในวันครบรอบนี้มันก็ต้องมีอะไรที่มาติดไม้ติดมือบ้าง
จะได้เป็นสิ่งยืนยันว่าเนี่ยมันคือของขวัญของวันวันนี้นะครบรอบนะ
ก็เลยมาเซอร์ไพรส์กันครับ
แล้วเขาก็แบบดีใจมากกระโดดเหยิงเลยอะกระโดดหยงเลย
เขาได้เห็นเราใส่ใจเขาสักครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้สึกแบบดีใจมากๆ
แต่งเลยไหมเหรอฮะโอ้ยยังครับ
ยังมีเวลาให้ศึกษาปรับจูนกันอีกเยอะครับ
ก็ให้ทั้งสองฝ่ายเคลียร์ภาระอะไรกันของตัวเองไปก่อน

ตั้งแต่วันแรกที่เราสัมภาษณ์แล้วเขาชัดเจนมากนะจ๊ะ